คุณผู้ชมพาไปอีกจังหวัดหนึ่ง ที่นี่แหละครับประจวบทีละคัน ค่ะ
ถ้าช่วงนี้ทีละขันได้เพราะมันหนาว ประจวบคีรีขันธ์ ค่ะ
เดี๋ยวจะพาไปที่นี่เขามีเรื่องราวสุดแปลก
ไปเจอกับหนองน้ำแห่งหนึ่งที่เหือดแห้งไม่มีน้ำมานานกว่าสามสิบปี
แต่สุดท้ายปัจจุบันตอนนี้น้ำมันมาจากไหนก็ไม่รู้
โอ้โหมันสร้างความประหลาดให้กับชาวบ้านแถวนั้นเป็นอย่างมากเลยครับ
มาทีละขันไง เอา ไม่ใช่มาทีละขัน
ทีนี้มาเต็มบ่อน้ำเต็มหนองน้ำเลย
บ้านเขาก็เลยต้องมากันเยอะนี่น้องใบตองคุณนิวนาว
ครับที่นี่ครับที่สวนป่าทรายทอง
ตำบลทรายทองอำเภอบางสะพานน้อยจังหวัดประจวบคิริขันนะครับ
ชาวบ้านจำนวนมากเลยฮะเดินทางมาดูน้ำในหนองกำมะเสา
ที่อยู่นะครับก็เกิดปรากฏการณ์แปลกประหลาดครับ
มีน้ำผุดขึ้นมาเต็มหนองน้ำหลังจากที่หนองน้ำแห่งนี้เหือดแห้งมานาน
ไม่มีน้ำมามากกว่าสามสิบปี เขาเล่ากันมาแบบนั้น
แล้วมันมีเรื่องราวที่เป็นเรื่องของตำนานเรื่องของคำสาปว่าทำไมถึงน้ำเหือดแห้งไปนานนะครับค่ะ
เล่าให้ฟังแบบนี้ชาวบ้านเขาบอกว่าเดิมทีประมาณสักสามสิบกว่าปีที่แล้ว
บริเวณนี้คือหนองน้ำขนาดใหญ่กว่าเก้าสิบไร่แล้วก็เปิดให้ชาวบ้านเนี่ย
เข้ามาทำกิจกรรมท่องเที่ยวมาพักผ่อนหย่อนใจหลังจากนั้นเขาบอกว่ามีพายุเกเนี่ย
พัดเข้ามาทำให้น้ำในหนองน้ำกับมะเสาแห้งไป
เมื่อประมาณสามวันที่ผ่านมามีชาวบ้านเขาบอกว่ามีน้ำผุดขึ้นมาแล้ว
ใครจะไปเชื่อฮะก็ต้องไปดูกันที่หนองกรรมเสา
น้ำมาทั้งที่เฮ้ย เวลาฝนตกก่อนหน้านี้นะในช่วงที่น้ำมันหายไปเนี่ย
ต่อให้ฝนตกลงมาน้ำมันก็ไม่เคยขังขนาดนี้
ไม่เคยมีน้ำผุดขึ้นมาเยอะขนาดนี้
แล้วชาวบ้านเขาก็ยังเล่าต่อไปอีกว่า
สมัยคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณทายคุณทวด
ค่ะ ตั้งแต่หลายรุ่นบรรพบุรุษผ่านมาแล้ว

เขาเล่ากันฟังว่าเมื่อปี สองพันห้าร้อย
ได้มีพายุพัดแหลมตะลุมพุก
ทำให้เกิดหนองน้ำขนาดใหญ่สองที่
ก็คือหนองตะเคียนกับหนองกรรมเสาแห่งนี้แหละ
จากนั้นนะครับเมื่อหนองกรรมเสาเปิดให้เป็นแหล่งท่องเที่ยว
อย่างที่ผมบอกไปให้ชาวบ้านเข้ามาทำกิจกรรมท่องเที่ยวกัน
ในเวลาค่ำคืนเฮ้ย อยู่ดี
มันมีชาวบ้านก็เป็นนุ่มสาวไงเขาบอกว่ามาพอดรักกันบนสาลา
ซึ่งชาวบ้านเขาเชื่อว่าสารานั้นเป็นสาราสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาหนองน้ำแห่งนี้
มาร้องเพลงพลอดรักกันจันไม่มองแล้วจันไม่มอง

ทีนี้ล่ะมาทำอะไรบัตรสีบัตรทะเลิงก็เลยเกิดความพิโรธครับ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาอยู่ที่นี่ก็เลยสาบให้หนองน้ำแห่งนี้แห้งไป
นั่นคือคำบอกเล่าของชาวบ้านแถวนี้แล้วจนตอนนี้นะครับโอ้โหมีน้ำกลับผุดขึ้นมาอีกครั้ง
ชาวบ้านเขาก็เชื่อว่าอ๋อน่าจะพ้นจากคำสาปที่เราที่เขานั้นได้เล่ากันมา เออนั่นเป็นเรื่องความเชื่อนะแต่ว่าตอนนี้เนี่ย
คีรีขันก็เป็นหนึ่งในจังหวัดภาคใต้ที่ก็ต้องเตือนนะคะให้เฝ้าระวังเรื่องของพายุโซนร้อนปลาบึก
ก็ต้องระมัดระวังเพราะทั้งขึ้นลมแรงด้วยอันนี้ก็ไม่แน่นะ
ถ้าในเรื่องของวิทยาศาสตร์หรือพยากรอากาศจะเกี่ยวข้องกับพายุนี่ไหม
ทำให้มีน้ำผุดมาอันนี้เราก็ฟังหูไว้หูเดี๋ยวหาข้อมูลรอบด้านกัน